ท่านผู้ชมครับมีคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแถวศรีคิ้วโคราช
มีคนเขาแชร์คลิปเอาไว้บอกว่าตำรวจเนี่ยขี่จักรยานยนต์ไล่ตามจักรยานยนต์ของวัยรุ่นคันหนึ่ง
มากันสองคนวัยรุ่นนี่ก็ขี่แบบโอ้โหหนีแบบย้อนสอนหนีด้วย
แต่ตำรวจเนี่ยถึงขั้นแบบยิงปืนไล่ตามเลยนะฮะ
ตำรวจออกมาชี้แจงแล้วนะครับแต่ว่าไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ

เกี่ยวกันนิดเดียวนี่ล้มขึ้นมานี่นะ แต่ทีเนี้ย
คือในคลิปเนี่ยเขาบอกว่ามียิงด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องนี้นะครับพลตมตรีภัยศาลลือสมบูรณ์รองผู้บัญชาการ
ตำรวจภูทรภาค๓นะครับเป็นโคศกของตำรวจภูทรภาค๓
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายยี่สิบเอ็ดสิงหาคม
ตำรวจในคลิปเนี่ยคือสิบตำรวจเอกธนดลเดชสูงเนินนะครับ
เป็นตำรวจจราจรของสพศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา
ปฏิบัติหน้าที่อยู่หน้าตลาดศรีคิ้ว
เยาวชนชายสองคนนี้อายุสิบสี่สิบห้าขี่จักรยานยนต์มา
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนรถแบบดัดแปลงเสียงท่อก็ดัง
เลยให้หยุดเพื่อจะตรวจค้นแต่สองคนนี้ไม่หยุดแล้วก็ขี่รถหนี
ตำรวจเอกธนดลบอกว่าก็ขี่รถตามตามไปเจ็ดกิโลนะฮะ
บอกให้หยุดก็ไม่ยอมหยุดนะครับ
จนเนี่ยวัยรุ่นสองคนนี้ยังไปขี่รถแบบหนีแบบย้อนสอนสลับช่องแบบ
ไปมาซ้ายขวาซ้ายขวาจนสุ่มเสี่ยงเกิดอันตรายแบบนี้อีก

จนไปถึงแยกต่างระดับศรีคิ้วทั้งสองถึงยอมหยุดรถ
สิบตำรวจเอกธนดลก็ไปคุมตัวนำส่งพนักงานสอบสวนนะ
แล้วก็แจ้งผู้ปกครองเพราะว่าอายุเพิ่งสิบสี่สิบห้าทั้งคู่

ถามว่าทำไมไม่หยุดรถแล้วเร่งเครื่องหนี
ทั้งคู่บอกว่ากลัวถูกจับแล้วต้องเสียค่าปรับ
ส่วนที่บอกว่ามีปืนมีปืนแล้วยิงเนี่ย
คือทางตำรวจบอกว่าตรวจสอบแล้วยืนยันว่าไม่มีการยิงนะฮะ

อาวุธปืนของสิบตำรวจเอกธนดลตรวจสอบแล้ว
ก็ไม่พบเรื่องของการยิงออกไปด้วย
คราบเขม่าวดินปืนต่างไม่มียืนยันว่าไม่มียิง
สิบตำรวจเอกธนดลก็ยืนยันว่าไม่ได้ยิงนะ
ส่วนสองคนนี้เนี่ยที่ต้องไล่ตาม
เพราะเกรงว่าจะเป็นพวกกระทำผิดกฎหมายมีสิ่งของผิดกฎหมายหรือเปล่า
เพราะเห็นหนีแบบหนีแบบไม่คิดชีวิตเลย
ถึงขั้นถนนใหญ่ขี่ย้อนสอนหนี
เดี๋ยวออกซ้ายออกขวาก็เลยไล่กวดไปนะครับ
สุดท้ายเขาก็ยอมจอดนะ

แต่ก็ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีก็คือไม่สวมหมวกนิรภัย
เรื่องการดัดแปลงสภาพรถไม่มีใบขับขี่ด้วย
ขี่รถประมาทหวาดเสียวด้วยก็เปรียบเทียบปรับ
ให้ผู้ปกครองมารับตัวแล้วก็ปล่อยกลับบ้านไปเรียบร้อย
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเลยอะบอกว่าเห็นภาพแล้วหวาดเสียวแทน
สอนด้วยขี่เร็วด้วยหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ด้วย